ช่วงนี้ขยายประเด็นจากโลกโซเชียลมีเดียกันหน่อยนะคะ
เรานำเสนอไปประมาณสองสามวันแล้วนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของอดีตสอสอของจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ประกาศตัวเป็นศาสดาองค์ใหม่เป๊ะและเป็นองค์สุดท้าย
และในคลิปเนี่ยสวมชุดขาวเลยนะ

นั่งร่วมพิธีประกาศศาสดาองค์ใหม่ด้วย

และหลังจากนั้นมีคลิปถัดมา
ลักษณะคือร่วมงานสังสรรค์
แล้วก็มีการดื่มกินหรือเปล่า

แต่มีการร้องเพลงด้วย
โดยมีการชี้แจงเบื้องต้นว่าการปฏิบัติธรรมบางทีมันก็เครียด
จะต้องผ่อนคลายกันด้วยไปดูคลิปค่ะ
ที่เราวงกลมแดงนี้มันคืออะไรฮะ
เป็นลักษณะขวดสีชา ใส่วิตามินซี
ก็เป็นการร้องรำทำเพลง
แต่ภาพโดยรวมภาพอื่นเป็นลักษณะของการร้องรำทำเพลง

มีอดีตสสสุโขทัยด้วย
ก็คือนายกุศลอริยะศรีอานวงศา
หรือตอนที่เป็นสอสอชื่อว่านายกุศลหมีเทพ
ซึ่งทีมข่าวของเราได้เห็นคลิปแล้ว
ก็ต้องสอบถามย้อนกลับไป
เขาก็บอกว่าคลิปดังกล่าวถ่ายไว้
ผมจริงแหละหกเดือนที่แล้ว

ในจังหวัดอุบลราชธานี

หลังจากนั่งสมาธิตั้งแต่เก้าโมงเช้า
การนั่งสมาธินานนานมันจะเหนื่อยล้านะครับ

การปฏิบัติธรรมยุคพระศรีอริยเมตรัย
เป็นการปฏิบัติธรรมแบบง่าย
เพื่อให้สอดคล้องกับยุคสมัยที่มันเปลี่ยนแปลงไป
ส่วนกรณีที่มีของมืนเมายอมรับว่ามีจริงแต่ไม่ได้เยอะ
ไม่ได้ทำให้เสียสติดื่มไม่มาก
พอรู้สติถือว่าไม่ผิด
ส่วนการร้องคาราโอเกะทำให้จิตใจเบิกบาน
เพราะว่าศาสดาองค์ใหม่มาแล้วทุกอย่างย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลงฟังเสียงหน่อยค่ะ ก็ให้ออกกำลังกายกันโดยการเพราะการปฏิบัติธรรมยุคพระศรีอานเนี่ยมันเป็นการปฏิบัติธรรมแบบง่ายๆแล้วก็สนุกสนาน นะครับไม่ไม่ไม่ไม่เหมือนยุคพุทธโคดมที่
ไปนั่งกันแล้วก็เส้นเอ็นยึดแล้วก็เอาพึ่งพาดหมดตอนอายุมากๆเขาอะนะครับ ซึ่ง ทุกเรื่องราวเนี่ยนะ เราให้มันสอดคล้องกับยุคสมัย
โดยเฉพาะยุคนี้เนี่ยที่เราบอกว่าเรากำหนดศีลโดยเฉพาะศีลข้อที่ที่
ห้ามดื่มของมืนเมา นะไม่เสพสารเสพติดที่ทำให้เสียสติ
คือหมายว่าเสพได้แต่ว่าอย่าให้เสียสติ

แต่นี่มันไม่ใช่มันคนละยุคแล้วยุคเราเราประกาศเป็นศาสดา
คุณผู้ชมมันมีอีกกระแสข่าวหนึ่ง

มาเพื่อบอกวิธีให้มนุษย์โลกหายจากโควิด

ทางชี้สู่ความสำเร็จและปลอดภัย
โควิดนั้นมันมีวิธีป้องกันก็คือกินน้ำขิงเจ็ดวันแล้วก็นั่งสมาธิสิบสี่วันก็จะไม่เป็น
หรือคนที่เป็นก็จะหายจากโควิดถ้าไม่เชื่อลองทำดู
อันนี้เป็นสิ่งที่เขาบอกมานะคุณผู้ชมเราย้ำแบบนี้ว่าคุณผู้ชมอย่าทำตามนะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณกุศลได้บอกมา
นอกจากนี้ก็ยังมีคลิปขณะที่ไปสอนลูกศิษย์ไปร่วมปฏิบัติธรรม
แล้วก็บอกว่าตัวเขาเป็นผู้นำทั้งด้านเศรษฐกิจการเมืองวัฒนธรรมความเชื่อของทุกประเทศทั่วโลก
โดยจะให้เป็นแบบสังขกุศลศรียะแล้วก็จะยกสวรรค์และยมโลกมาให้ทุกคนเห็นด้วยตาอีกด้วย
อันนี้มันก็เป็นกระแสข่าวเป็นเรื่องที่เขาก็ว่าต่อกันมา
ส่วนเรื่องของการประกาศตนเป็นศาสดาและวิถีปฏิบัติที่ผิดแปลกออกไปเหล่านี้นะคะ
อีกมุมหนึ่งก็มีผู้วิพากษ์วิจารณ์จำนวนมาก
มือปราบสัมภเวสีมองตรงกับที่พระมหาภัยวันเคยบอกไปว่า

และขอท้าผ่านไทยรัฐทีวีว่าถ้ามีการลบหลู่แล้วจะเกิดความเป็นไปเนี่ย
ขอให้แสดงอิทธิฤทธิ์ออกมาให้ดูหน่อย

ขอพูดผ่านช่องไทยรัฐ ทีวีว่า
ผมลบหลู่ครับ

พวกคุณอุปโลกกันขึ้นมา เพื่อหา พันธมิตร เพื่อหามิตร เพื่อผลประโยชน์ของพวกคุณ นะ
ผมท้านะฮะผมลบหลู่คุณและผมไม่เชื่อพวกคุณ
พวกคุณก็ไม่แตกต่างอะไรกับ ร่างทรง
อีกหนึ่งท่านที่แสดงความคิดเห็นนะคะ พระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วค่ะ
บอกว่าธรรมชาติมนุษย์เนี่ยจะแสดงตนว่ามาจากสวรรค์
ไม่มีใครบอกว่าตัวเองมาจากนรกหรอกกล้าพูดหรอกว่าตัวเองมาจากนรก
เพื่อให้คนพูดเพื่อให้เหนือคนอื่นหมายถึงบอกว่าการที่ตัวเองมาจากสวรรค์เนี่ยนะคะ
พูดเพื่อให้เหนือคนอื่น ซึ่งตอนนี้คนเราเนี่ยเหมือนเป็นโรคจิตชนิดหนึ่ง
หลงเชื่องมงายแล้วคนไม่รู้ก็ชอบเชื่อง่าย
ประกอบกับหลักคำสอนในพระไตปิดกพระศรีอริยเมตรัย
ต้องมาทีหลังพระสมณโคดมหรือพระพุทธเจ้า
หลังจาก ห้าพัน ปีผ่านไปแล้วเพราะฉะนั้นการจุติ
ซึ่งไม่ใช่เรื่องจริงอันนี้พระพยอมได้กล่าวไว้นะคะ